มีเรื่องต้องมาเตือนกันนะทุกวันนี้เนี่ยเราทุกคนสามารถเป็นนักข่าวได้
เป็นนักข่าวโซเชียลขอแค่มีโทรศัพท์มือถือไปเจอเหตุการณ์อะไรมา
ก็ถ่ายภาพถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลส่วนตัวได้
แต่ต้องระวังมันเป็นดาบสองคมจริงนะคุณผู้ชม
เพราะว่าก่อนที่เราจะโพสต์อะไรลงไปเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวไง
มันเหมือนเป็นการรายงานแล้วคุณอาจจะทำให้คนคนนั้นกลายเป็นจำเลยสังคม
โดยที่ไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงก็ได้มีเหตุการณ์หนึ่งนะคะ
เครื่องยังติดอยู่เลยก็มีคนไปถ่ายรูปเอาไว้ได้แล้วก็ไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวด้วยความสงสัยว่า
เอ้าทำไมมานั่งหลับอยู่ตรงนี้ล่ะพี่
เครื่องยังไม่ดับเลย คนชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันอุ้ยสนุกสนานนะคะ ครับ
บอกว่าสงสัยพี่เขาคงจะเมาไปต่อไม่ไหว
ก็เลยต้องจอดรถเข้าข้างทางตามกฎหมายเมาไม่ขับ
แต่คือลักษณะท่านอนเขาก็ดูแบบหลายคนก็แบบวิภาควิจารณ์
ว่าโอ๊ยเมาหรือเปล่าทำไมมาทำแบบนี้
แล้วก็มีคอมเมนต์ในเชิงที่ไม่เหมาะสมว่าเป็นตำรวจ

ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะ
ตำรวจที่อยู่ในภาพชื่อดาบตำรวจสมพงศ์สุทธิศักดิ์
เป็นผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจนครบานบางนาค่ะ
รองผู้กำกับฝ่ายจราจรสถานีตำรวจนครบาลบางนาบอกว่า
พอเห็นภาพนี้แล้วรู้เรื่องเนี่ยเรียกเจ้าตัวมาสอบถามข้อเท็จจริงเลยนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเสาร์ที่ผ่านมา แปด ธันวาคมค่ะ
ดาบตำรวจสมพงศ์เนี่ยขี่จักรยานยนต์กลับบ้านย่านแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการ
พอถึงแยกศิกครินอยู่เกิดหน้ามืด
ก็เลยขี่รถเข้าข้างทางแล้วก็ลงมานั่งพักที่พื้นแต่ยังไม่ได้ดับเครื่องยนต์
หลังจากนั้นเขาก็วูบหงายหลังลงไปเลยรู้สึกตัวอีกทีตอนที่ชาวบ้านมาปลุก
แล้วก็ช่วยพยุงไปนอนพักที่ป้อมตำรวจซึ่งอยู่ห่างไปประมาณยี่สิบเมตร
หลายคนก็บอกว่าออกมาแก้ตัวหรือเปล่า เรื่องแบบนี้ใครก็อ้างได้ ครับ
แต่อันนี้อ้างไม่ได้นะคะเพราะว่าดาบตำรวจสมพงศ์ไปหาหมอค่ะ
แล้วก็ตรวจวัดความดันโลหิต มีใบรับรองแพทย์เขียนชัดเจนว่าความดันเขาพุ่งสูงถึง สองร้อย
ซึ่งใบรับรองแพทย์เนี่ยคุณหมอวินิจฉัยว่าความดันโลหิตสูงเฉียบพลัน
ตอนนี้หัวหน้างานก็ให้ดาบตำรวจสมพงศ์เนี่ยพักรักษาตัวจนอาการป่วยดีขึ้นก่อน
แล้วก็ฝากไปถึงชาวเน็ตเลยนะคะว่าก่อนที่คุณจะโพสต์หรือแชร์อะไรออกไปเนี่ย
อยากจะให้ตรวจสอบให้ดีก่อนนะว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
มันมีอะไรอยู่เบื้องหลังภาพที่คุณเห็นเพียงภาพเดียวหรือเปล่า
เพราะมันอาจจะเกิดความเข้าใจผิดจนบุคคลคนนั้นเนี่ยเสียหาย
กลายเป็นจำเลยสังคมแถมยังเข้าข่ายมีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ
คนผ่านไปผ่านมาเนี่ยคงเห็นคิดว่าเมาแล้วก็หลับ
มาเมื่อวันที่สิบสองเนี่ยเขาก็มีอาการเหมือนเดิม

แพทย์ก็ตรวจปรากฏว่าวินิจฉัยแล้วว่าเป็นโรคความดันเฉียบพลัน
ท่านไม่ทราบหรอกว่า คนที่ท่านเห็นหรือว่าผู้ประสบเหตุเนี่ย

ในเมื่อท่านตามกระแสว่าท่านโพสต์ไปแล้วว่า
เป็นเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ถามว่าข้อที่จริงมันไม่ใช่แล้วเนี่ย
ผลเสียมันก็ตกกับตัวท่านเองที่ว่าใช่ไหม
ท่านท่านไปพูดโดยที่ท่านไม่รู้ข้อเท็จจริง
คือเหมือนพอเขาเสียหายไปแล้วอย่างนี้ใครจะรับผิดชอบ
คนคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์แล้วก็แล้วกันแล้วก็จบไป
แต่นี่ค่ะเขารับผิดชอบ
นายศิวะขอสงวนนามสกุลนะคะอายุยี่สิบห้าปี
นายศิวะเนี่ยเป็นคนที่ถ่ายภาพนี้

ก็พูดคุยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าเขากำลังเดินไปขึ้นรถแท็กซี่กลับบ้าน
เหลือไปเห็นรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจเปิดไฟอยู่
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่หลับอยู่ข้างรถ
ก็เลยถ่ายภาพเอาไว้ด้วยความสงสัย

โดยที่ไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามาแชร์และแสดงความเห็นในโพสต์เยอะขนาดนี้
จนมารู้ความจริงว่าตำรวจนายนี้เนี่ย
ไม่ได้เมาหลับไม่ได้นอนหลับ
แต่เขาไม่สบายเขาป่วย

เขาบอกเขารู้สึกไม่ดีเลยลบโพสต์ออกไปแล้ว
รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วก็อยากจะขอโทษดาบตำรวจสมพงศ์ด้วย
ที่โพสต์ภาพไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ
ก็เตือนกันไว้ละกันใครที่
คือภาพหนึ่งภาพมันเล่าเรื่องได้

เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเอาภาพนั้นมาลงแล้ว

จะให้ตรวจสอบกันก่อนเกิดอะไรขึ้น

ไปแจ้งหัวหน้างานเลยว่าแบบนี้ไม่ได้นะ

เพราะอย่าลืมว่าทุกครั้งที่คุณกดโพสต์
กดแชร์ไปมันจะอยู่อย่างนั้นตลอดไป

สิ่งที่โพสต์ลงไปในโลกออนไลน์ไม่มีวันหาย

เมื่อไหร่มันก็คือเป็นสาธารณะทันที